ก็มีผู้ใหญ่เข้ามาค่ะตั้งแต่มีผู้ใหญ่เข้ามาก็สบายใจมากขึ้น ตอนนี้

มันมันอยู่ในขั้นไหนแล้วหลังจากตอนที่เราถือพานแบบ
ไม้อะไรไปขอขมาเขาแล้ว ตอนนี้ก็ถามว่าอยู่ขั้นไหนก็ตอนนี้มอบให้ผู้ใหญ่เป็นคนดูแลจัดการ อย่างอืม

ผู้ใหญ่มากมาก ว่ามั่นใจไหม
ก็มั่นใจนะคะในในในส่วนของหนู
ผู้ใหญ่ของเรานี่หมายถึงทนายหรือว่าเจ้าของค่าย ผู้ใหญ่ไหม

ตามนั้นเลย ตามที่ให้ข่าวไป ให้ว่าอะไร
ขออีกทีค่ะ อ๋ออะอันนี้ไม่ขอพูดดีกว่า คือ

ที่ตอนฉีกสัญญา คือเรามั่นใจว่าเราสามารถฉีกสัญญาได้ ถ้าไม่ ค่ะ

เราเคยให้ข่าวไว้ ตรงนี้เราว่ายังไงบ้าง ค่ะ อันนี้ก็แล้วแล้วแต่ความคิดเห็น เพราะมันจะเป็นช่องโหว่ในการที่เราจะชนะคดีนี้ไม่ได้นะคะการเซ็นสัญญาโดยมีแม่เป็นพยาน อันนี้ต้องถามถามทนายเลยค่ะถามฝ่ายกฎหมายเลย และสำหรับ
เรานะวันนั้นที่เราเซ็นสัญญาเราเป็นยังไงบ้าง ตอนที่เราเซ็นสัญญาวันนั้น

ที่ค่ายนายพลนะฮะ

เคลียร์ปัญหากับไหทองคำหรือเปล่าหรือว่า ตามข่าวคือ ตามตามข่าวเลยค่ะ
หนูไม่อยากพูดอะไรมากค่ะเพราะว่าผู้ใหญ่บอกว่าเรื่องนี้
หนูไม่ต้องพูดอีกแล้วดีกว่า เอางี้เราเราเป็นคนขอให้
ค่ายนายพลมาช่วยเคลียร์หรือค่ายนายพลเข้ามาเคลียร์ เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
หนูหนูหนูขอหนูขอไม่พูดอะไรดีกว่านะคะเอาเอาไว้
หลังจากนี้พอฉีกสัญญาอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวหนูมาเล่า
วันนี้ค่ายนายพลบอกว่าต้องหลังจากที่เราเซ็นวันนั้น
ไม่ไม่ได้ระบุว่ากี่ปีจริงแต่วันนี้เขาบอกว่าเราจะต้องอยู่กับ

เรารู้สึก รู้สึกยังไงตอนนั้นคือตอนตอนที่เซ็นคือเขาไม่ได้บอกไม่ได้บอกว่าอยู่กี่ปีอะไรยังไงนะคะตอนนั้นในความรู้สึกคือเซ็นออกจากโรงพัก
เราเข้าใจว่าเซ็นออกจากโรงพัก เขาบอกให้เซ็นออกจากโรงพักก็คือเขาเขาบอกให้เซ็นค่ะ คือถ้าไม่เซ็นหนูติดคุกหนูหนูก็ต้องเซ็นค่ะ แต่เราไม่

เป็นศิลปินในสังกัดเขา ไม่รู้ค่ะไม่รู้เขาไม่ได้

เขาบอกว่า สัญญามันไม่มีผลนะคะ
ก็เสียความรู้สึกมันซ้ำซ้อนนะคะเหมือน เรื่อง
วันนั้นน่ะมีผลสามปี ค่ายนายพลเอนเตอร์เทนเมนต์

คืนที่น้องเซ็นตอนนั้นตอนตีสองเนี่ยมีผลสามปี แต่ว่าโอเคไม่ได้ระบุวันเวลาก็จริง
แต่เขาเขาบอกแล้วว่าสามปีน้องน้องจะ

แล้ว อันนี้หนูตอนคือตอนนี้หนูก็ยังงงอยู่ว่า
สัญญาซ้อนมันมันมันมันได้ยังไง
คืออันนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงอันนี้ก็ต้อง เดี๋ยวรอให้ฝ่ายกฎหมายดูแลดีกว่า
กลัวไหมว่าเขาจะฟ้องอีกอีกค่ายหนึ่ง
ถามว่ากลัวไหมตอนนี้ ก็เป็นไงเป็นกันนะคะได้สู้แล้วอะค่ะ
ค่ายนายพลเอาเอกสารไปให้เราเซ็นเราคิดว่าเป็นแผนกลลวงของค่ายไหทองคำไหม
ตอนนั้นมันไม่ใช่เอกสารนะคะตอนที่เซ็นมันมันเป็นบันทึกประจำวันนะคะ
ลงบันทึกประจำวันนะคะก็เลย คือเขาไม่ได้ชี้แจงว่าเป็นเอกสารอะไรยังไง
แล้วเราได้อ่านข้อมูลในนั้นหรือเปล่าว่ามัน ถามว่าอ่านไหม
ที่เซ็นสัญญาเพื่ออยู่ในสังกัดหรือว่ายังไงหรือว่าเรารีบเซ็นเพราะว่าเราไม่อยากเข้าคุก
เขาบอกว่าเซ็นเพื่อออกจากโรงพักคือตอนนั้นนะคะ แต่เราก็ไม่ได้อ่านอะไร

แล้ววันนี้เราได้ย้อนกลับไปอ่านไหมว่ามันตกลงมันเป็นสัญญาหรือมันเป็น
คือในในในตอนนั้นคือเป็นสถานการณ์ที่กดดันค่อนข้างกดดัน
แล้วก็คือหนูด้วยความที่หนูก็กลัวด้วย

ถามว่าอ่านไหมก็อ่านแต่
ก็ยังงงอยู่ว่า ถ้าสมมุติว่ามันเป็นสัญญาซ้อน
ใช่ไหมคะในตอนนี้คือสัญญามันซ้อนกันได้ไหม อ่าอ่าอ่าเข้าใจ

มีคนจ้างกับเราเป็นลูกจ้างเขา

เป็นเอกสารที่เอาไว้กันตำรวจ

แล้วได้กลับไปอ่านอย่างละเอียดไหมว่า

ในเอกสารที่เราเซ็นวันนั้นถูกไหม ค่ะ

ก็จะมีแค่ในกลุ่มสินค้าที่เขาติดต่อมาทางเรา

เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่เป็นคนดูแลเรื่องนี้

วันนี้เขาบอกว่าวันจันทร์เขาจะเรียกเราคุยที่ค่ายในพลเนี่ย
อาร์มจะไปหาจะไปคุยกับเขาไหม

เพราะว่าหนูอะในใน เอาตามตรงเลยคือ
หนูอะอยากจบหนูอยากหยุดเรื่องราวตรงนี้หนูไม่ได้อยากให้มันบานปลาย

จริงๆเราอยากให้มันจบแบบไหนมั้งจบแบบไหน หนูอยากก็หนูอยากเป็นอิสระ

ต้องมีค่ายไม่ใช่ว่าจบจากค่ายหนึ่งไปอยู่อีกค่ายหนึ่ง

อิสระเหมือนเดิม อะอย่างก่อนหน้านี้เราที่เราฟ้องกลับไปคือเพราะเรา
ต้องการเรียกร้องค่าเสียหาย เราไม่ได้ ฟ้อง

ซึ่งมันจะมีทางเป็นไปได้ไหมที่เราคุยกับทนายแล้ว
อันนี้อ่าอ่าที่ที่ตามที่ทนายบอกก็สามารถเป็นไปได้

เรามั่นใจมากพอสมควร
ถามว่ามั่นใจไหมมั่นใจค่ะ
แต่ว่าถ้ามันอะไรยังไงก็
เราก็ได้ได้สู้สู้แล้วอะค่ะก็ต้องให้ถึงที่สุด เพราะว่า

จริงหนูให้ข่าวไปบ่อยมากแล้วค่ะเรื่องนี้บ่อยก็คือผู้ผู้ใหญ่บอกว่าคือไม่ไม่ต้องพูดดีกว่าเรื่องเรื่องนี้ก็ตามที่ ตามที่หนูเคยพูดที่ผ่านผ่านมา ย้อนถามเรื่องฉีกสัญญาคือเราจะยอมจ่ายสองล้านตามที่เขายื่นข้อเสนอมาหรือว่าเรื่องเงินเรา หรือให้เป็นกระบวนการตาม กฎหมาย อันนี้เป็น เป็นเป็นกระบวนการ

ถามว่าสองล้านตอนนี้คือหนูไม่มี
ถ้าหนูมีหนูหนูก็พร้อมนะคะแต่คือหนูไม่มี
ก็ต้องตอนนี้ก็คือ มันก็ด้วยด้วยความที่อะ มันหลาย ๆ เรื่อง
หลายเรื่องเหมือนจบจากเรื่องนึงก็มาเจออีกเรื่องนึง
ตอนนี้มันก็ มันก็หนักสำหรับ

ตอนนี้ผู้ใหญ่ก็ก็คือดูแลค่ะ
เรื่องทั้งหมดก็คือเป็นเป็นของผู้ใหญ่ไปแล้ว อืม
ลี่ยงเลี่ยงได้ก็ดี อะอย่างคุณแม่เป็น
กลับไปพบกับโฉมหน้าผู้เข้าประกวดนะคะขออนุญาต ไหลซ้ำไหล
ซ้อนมากเราให้กำลังใจลูกยังไง ก็เป็นกำลังใจให้น้อง
อยู่กันที่ช่องกันครับ
คุณแม่ขอย้อนกลับไปถามวันเซ็นสัญญานิดนึง
บอกคุณแม่ก็ happy ยิ้มแย้มเซ็นสัญญาตรงนี้เราอยากจะบอกอะไร
แม่ไม่ขอตอบนะคะ เพราะว่าให้ผู้ใหญ่ดูแลแล้วค่ะ
ก็ ก็จบด้วยดีก็ดีค่ะ คุณแม่ผิดหวังไหมครับที่แบบเหมือนไว้ใจเป็นพยาน save ให้แต่เรื่องกลับกลายเป็นแบบนี้ครับ ค่ะ อย่างนี้อย่างนี้
อย่างนี้เราเราเราจะเจอเขาอีกเมื่อไหร่นัดไกล่เกลี่ย
เมื่อไหร่ตามที่ผู้ใหญ่เราบอก หรือว่าเรา กับฝั่ง
ไปคุยกัน เราต้องมีนัดกันไหม
คือปล่อยให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่จัดการไปเลย ใช่ ให้ผู้ใหญ่ดูแลไปแล้วค่ะ ให้ผู้ใหญ่ดูแลไปแล้ว อย่าง เหมือนถ้าสมมติว่าอะถ้าสมมติว่า
อยากอ่าฝ่ายฝ่ายทางนั้นฝ่ายทางค่ายอยากให้จบอะไร
ที่รู้สึกว่าเรายังติดใจอยู่หรือว่าถ้าจะเคลียร์กันต้องอย่างนี้หรือว่ามีแค่สัญญาอย่างเดียวที่จะยกเลิก ก็อันนี้อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ทางผู้ใหญ่เลยค่ะ ผู้ใหญ่ว่าไงก็ว่าตามนั้นเลย สำหรับตัวหนูก็คือเนี่ยอิสระหนูอยากทำงานต่อแค่นั้นเองก็คือถ้าอะไรถ้าเป็นไปได้ก็ก็ยินดีและสำหรับตัวอาร์ม เองอะ
ยังเสียดายความเป็นลิขสิทธิ์เจ้าของเพลงที่เรา
แต่งไว้ไหม อืมเสียดายไหม มันก็ มันในในความรู้สึกมันก็ยังเป็นเพลง

เฮ้ยทางเรื่องของเราไปฟ้องเรื่องคดีเรื่องภาษี
เรื่องรายได้ด้วยนี่ตรงส่วนนี้เราเราจะ
อืม เรื่องภาษี
คือว่าคือจะสอบภาษีของทางทางไหทองคำ

หลังจากนี้เรายังมีงานที่รับไว้อีกเยอะไหมหรือว่าต้องยกเลิกไป

ก็คือก่อนหน้านี้ก็คือตอนช่วงที่ออกมาแรก
ก็คือมีงานเข้ามาก็รับรับไปตอนช่วงนั้นนะคะ อันนี้ก็คืองานงาน
ที่ที่เลื่อนมาเนี่ยที่
ยาวๆมาก็คืองานตอนช่วงนั้น
อย่างหลังจากนี้ไปจะมีออกงานอีกไหมหรือว่า ก็ต้อง

เพราะอย่างบางคนก็กลัวว่าเดี๋ยวถ้าเราไปร้องอีก

เราอยากจะบอกนายจ้างที่เข้ามาจ้างงานเราได้เลยไม่ต้อง

แล้วก็เป็นนายจ้างที่รู้จักกันอยู่แล้วด้วย
คืออย่างล่าสุดที่บอกคือรับงานไปถึงสิ้น
อันนี้เราไม่ได้รับเพิ่มใช่ไหม ตอนนี้
ตอนนี้ก็มีติดต่อมาบ้างแล้ว

ครับ

อะแล้วก็ตอนนี้ก็มี
ก็ต้องดูงานด้วยว่างานหน้างานเป็นประมาณไหน

ให้เราถ้าใครจะมาจับก็ไม่มีสิทธิ์มาจับ

หนูกับพี่ลำไยตั้งแต่

คุยกันตั้งแต่
หลังๆมาไม่ได้ไม่ได้คุยกัน อันนี้ก็ เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่แล้วแต่ผู้ใหญ่จะจัดการคือหนู แต่ว่า

ลำใจมีโทรเข้ามาคุยหรือไลน์เข้ามาให้กำลัง ใจเราไหมไม่มี ไม่มี ค่ะไม่มี ไม่ได้คุยกันเลย

อืม ห่างกันไป แล้ว ห่างๆกัน ห่าง
ความห่างก็ห่างกันแต่ความความรู้สึกก็เหมือนเดิม อ๋อก็ไม่ได้
แบบว่าทะเลาะกัน
มีพี่ๆลูกทุ่งหลายๆคนออกมาให้กำลังใจเป็นไงบ้าง
รู้สึกก็ขอบคุณนะคะพี่ๆแล้วก็ผู้ใหญ่ที่อยู่ในวงการ
ที่เข้าใจแล้วก็เข้ามาดูแล
หลายคนก็เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้อะไรแบบนี้